หน้า สนับส

ด้วยสมอง

พันธ์สมโพธ ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้า

เป็นประจำนะคะสำหรับเรื่องราวที่จะมาตีแสกหน้ากัน
หลายประเด็นที่จะพูดคุยกันโดยเฉพาะเรื่องที่โปรยเอา

ตอนนี้กำลังส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย

อีกหนึ่งคนดังก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
เอกสารยังล่าช้า เดี๋ยวจะให้คุณชูวิทย์ตีแสกหน้ากัน แต่ว่าอัปเดตความ
คืบหน้าประเด็นต่างๆกันก่อนโดยเฉพาะเรื่องของแปดศพฆ่าล้าง
ครัวคุณชุวิตพูดมาโดยตลอดวิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ คือวันนี้เนี่ย คุณนิวครับผม
ทั้งหมด ในรายการของเราเนี่ย
เราจะพูดเรื่องคดีต่าง
ผมจะไล่เลียงวันนี้คดีเยอะเลย

ดีโรนินยาเป็นยังไง อายการเป็นยังไง เรื่องที่
มีปัญหาการตั้งประธานศาลเป็นยังไง
ท่านโคศกสารยุติธรรมก็ท่านก็ออกมาพูดชี้แจงเพิ่ม

เราก็คงต้องพูดเรื่องแปดศพ
ผมตั้งคำถามไว้หลายวัน
ว่าคดีเนี่ยก็มีความรวดเร็ว
ผมก็ชอบประชาชนทุกคนต้องชอบหมด
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มากเกินไป
โหดเยี่ยมเกินมนุษย์มนาทำกันแบบนี้
ท่านผบตรรวมทั้งนักสืบทั้งหมด
ทุ่มเทสรรพกำลังแม้กระทั่งนายก
พลเอกประยุทธ์ก็ชมพลเอกประวิทย์ก็ชม
ตำรวจได้รับความชื่นชมพบตรท่านนี้
จริงต้องได้รับความชื่นชมจาก ทั่วทั้งประเทศ
เพราะการกระทำของคนร้ายแปดศพนี่มันทำผิดเกินมนุษย์
ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กที่ไม่รู้เรื่อง
แต่ประเด็นลึกที่ซ่อนไว้เนี่ย
ผมก็พูดแล้วเหตุผลก็เพราะว่า
เราในฐานะสื่อมวลชนคุณนิวครับ
เราก็ฟังมาจากทางตำรวจ ถูกไหมครับ ค่ะ
แน่นอนครับตำรวจคือส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
ท่านพูดท่านชี้แจงนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เนื่องจากท่านนายกบอกไว้ว่า
ไม่เอาละเอาพวกผู้ต้องหามาแถลงข่าว
ยกเลิก ไม่มี นะครับไอเหตุผลก็เพราะมันมาจาก ไม่ให้มาแถลงเอง
ไอ้ ลุง ที่ไปวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎใช่ไหม
ใช่แล้วออกมาว่าชี้แจงตำหนิก็เลยไม่ให้
ซึ่งจริงเนี่ยท่านนายกถ้าจะพูดจริงเขาพูดถึงคดีความมั่นคง
คดีความมั่นคงไม่ให้นี่มันคดีอาชญากรรม
คือน่าจะแยกกันได้ น่าจะแยกกัน
เพราะคดีความมั่นคงอย่าไปให้เขาพูดสิก็ถูกแล้ว
เพราะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ

ทุกคดีจากนี้ตำรวจพูดแทน
ทีนี้เราก็จะได้ฟังเนี่ยด้านเดียว
ข้อมูลที่ผมพูดไปก็มาจากข้อมูลของตำรวจ
แต่แน่นอนครับผมก็มีสายของผม
แต่ในกรณีนี้ผมต้องบอกยืนยันว่าท่านผู้ชมครับ
แปดศพนี่คงไม่ผิดตัวหรอกครับนะครับ
บังฟัส ส่วนไอ้เรื่องจะขายฝากที่ดินเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆเนี่ย ค่ะ
ผมก็ได้อธิบายให้ฟังโดยตลอดนะครับว่าขายฝากเป็นยังไง
นะครับ จำนมจำนองเป็นยังไงนะกระทำการได้ยังไงจำนองเป็นยังไง ค่ะ
ทีนี้เหตุผลลึกซึ้งจริงของคดีนี้
ผมก็เชื่อมั่นว่าไม่ใช่เฉพาะที่ดินคุณนิวครับ
เพราะว่าที่ดินเนี่ยล้านกว่าบาท
ไม่น่าจะทำให้เป็นปมต้องสังหารถึงแปดศพแบบนี้
ตั้งแต่ต้นผมก็บอกแล้วว่า
การเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยโดยเอารถไปสองคันเอาคนไปเจ็ดแปดคนเอาปืนไป
เป้าประสงค์จริงเนี่ยคงไม่ใช่จะไปฆ่า

เพราะกระทำการแบบนี้ไม่เรียกว่าฆ่า
ถ้าฆ่าเนี่ยมันเอาไปจ้าง ไปนานแล้ว
เก็บกันกลางทางง่ายกว่าเยอะ
เพราะฉะนั้นเบื้องหลังมันคงมีความผิดพลาดทาง
ใดก็แล้วแต่และเกิดเป็นการสังหารกันขึ้นมานะครับค่ะ
รวมทั้งผมพูดถึงบุคคลอีกคนนึง
ที่ตายไปโดยถูกยิงสี่นัด

ซึ่งเป็นกรณีเป็น น้องเขย ของผู้ใหญ่วรยุทธ์
ทำไมถึงถูกยิงสี่นัด
ก็คือข้อมูลต่างค่อยออกมาออกมาผมก็มาพูดให้ฟัง
ก็มีคนมาขยายความต่อไปแล้วครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้

ประสงค์ของผมคือผมต้องการชี้แจงให้เห็นประเด็นต่าง
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสะเทือนขวัญ
คุณนิวครับสะเทือนขวัญประชาชนฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก
ดังนั้นเราก็อยากได้ข้อเท็จจริงมาชี้แจงมาอธิบายให้สังคมทราบ
ว่าเรื่องต้นสายปลายเหตุเนี่ยถึงขนาดฆ่ากันแบบนี้

เหมือนอย่างกรณีที่ผ่านมามาเนี่ยซึ่งผมวิเคราะห์
ก็ส่วนมากข้อมูลของผมหรือครับ
ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดนะว่าผมเก่งผมคงไม่เก่ง
เพราะว่าที่ไปจับมาเนี่ยโอ้โหเป็นมือสอบสวนระดับพระการทั้งนั้น
พลเอกพลโทพลตรีเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชม
สังคมก็ชื่นชมตำรวจฮะภาพพจน์ของตำรวจ ดีขึ้นครับ
เรียกว่าคดีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของวงการตำรวจที่ทำคดีได้เร็วด้วย

วันหรือ๑๒๐ชั่วโมงพบตรลงไปเองผมก็ได้บอกไว้แล้ว

หมายจับจาก ศาลคือต้องเข้าใจก่อนนะครับ ค่ะ
ในการควบคุมตัวก็เอาไปไว้ในค่ายทหารแล้วครับที่กระบี่
เมื่อควบคุมตัวได้ระยะเวลาหนึ่งคือไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเอาตัวทั้งหมดมามอบให้กับตำรวจ

นะครับก็ดำเนินการตามคดีต่อไป
ทีนี้หมดจากเรื่องนี้เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของวันนี้

นายเจนพบซึ่งเป็นผู้ต้องหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้นักศึกษาปริญญาโทของจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ยเสียชีวิตทันที
คนท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะพูดโยงให้ฟัง
คือประเด็นนี้คนขับขับรถเบนท์นะครับไปชนอยู่ที่บังปะอิน

นะครับในฟอร์ตเนี่ยก็มีนักศึกษาซึ่งจะมีอนาคตรุ่งเรือง
จบปริญญาโทนะครับสองท่านนะครับเสียชีวิตโดยทันที

นะครับ เนี่ยค่ะเหตุการณ์นะคะ
ประเด็นอันนี้วันนี้สารชั้นต้นได้พิพากษาตัดสินจำคุกห้าปี
แต่ลดโทษให้สองปีครึ่งคือครึ่งหนึ่งนะครับ
กึ่งหนึ่งก็เหลือสองปีครึ่งโดยไม่รอลงอาญา

เพิกถอนใบขับขี่ตลอดชีวิตนะครับ

มีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ขับรถความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
สารภาพขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
สารภาพขับรถขณะมึนเมาสุราปฏิเสธ

คือในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าตรวจเสีย

ทายาทเครื่องดื่มชูกำลังที่ป่านี้ยังจับตัวไม่ได้

ไม่ได้ตรวจหลังจากที่มีอุบัติเหตุแล้ว ค่ะ
ถ้ามีการตรวจแอลกอฮอล์ตรวจเลือดในขณะนั้นเนี่ย
ก็จะพบความจริงครับว่า
มึนเมาไหมเกินตามมาตรฐานกฎหมายกำหนดไหม
เพราะเวลาเราขับรถผ่านด่านเนี่ยด่านจับให้เราตรวจ
ถ้าเราบอกว่าเราไม่ตรวจผมขอไปนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงมาตรวจ
ผลมันต่างกันครับ ขอกินน้ำเยอะๆก่อนแล้วก็ไปฉี่แน่นอนค่ะ
ผลต่างกันครับ ลักษณะนี้ก็เหมือนกันครับนายเจนภพไม่ได้ตรวจโดยทันที ค่ะ
เมื่อไม่ได้ตรวจโดยทันที ปฏิเสธโดยการตรวจนะครับ ปฏิเสธ
ถามว่าทำได้ไหม อันนี้มันต้องเป็นข้อพิรุษอยู่แล้วล่ะครับ
พิรุษที่ว่าทำไม ถึงไม่ให้ตรวจ มี อะไรอยู่หรือเปล่าค่ะ มีสาเหตุ อะไรถูกไหม ครับ
แต่เมื่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พบว่า กระบวนการตรวจเนี่ยมันเลย
ช่วงเวลา ที่เกิดเหตุไปแล้วเช่นเกิดเหตุวันนี้เราไปตรวจวันพรุ่งนี้ ที่เกิดเหตุไปแล้ว
ผลมัน จะมีอะไร ล่ะครับ ฉันใดฉันนั้นครับท่านผู้ชมครับแอลกอฮอล์จะเหลือไหม เออ ค่ะ
แบบเดียวกับกรณีของนายบอส นายบอสก็คือเครื่องดื่มชูกำลังที่วันนี้ยังจับตัวไม่ได้นะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันไปกันใหญ่แล้วล่ะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ก็รับสารภาพไปสามข้อหาอีกสี่ข้อหานั้นปฏิเสธ
ครับทีนี้ประกันตัวไปได้ ทีนี้คนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาอยู่เขาต่อสู้คดีมาโดยตลอด ค่ะ
เขาไม่ได้หลบหนีไปไหน นะครับระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยปีกว่า ๆนะครับ ค่ะ อืม
แต่อีกคดีหนึ่งก็คือคดีของนายบอสเนี่ยแหละครับที่ผมจะต้องพูดให้ท่านผู้ชมฟัง
เพราะว่านี่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่สังคมตั้งข้อสงสัย และตั้งข้อสงสัยเพิ่มขึ้น
กระบวนการยุติธรรมก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยเพิ่มมากขึ้นอีก

เดี๋ยวเบรกหน้าครับผมจะอธิบายให้ฟัง

Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย
ก็อาจจะเป็นความเคลือบแคลงสงสัยในกระบวนการยุติธรรมในกระบวนการตัดสินอยู่เหมือนกันนะคะว่า
ทำไมกรณีของบอสก็แค่ขับรถโดยประมาท

คือเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับมันกระทบกระเทือนต่อความเชื่อมั่น ของความยุติธรรม ค่ะ
ผู้คนในสังคมตั้งข้อสงสัยครับเพราะในบอสเป็นลูกมหาเศรษฐีร่ำรวยมหาศาล
สรุปแล้วคนจนเนี่ยดำเนินคดีรวดเร็ว
ส่วนคนรวยเนี่ยดำเนินคดีช้า
ก็ช้าไม่ช้ามีการเลื่อนไปกี่รอบแล้ว
ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องปีห้าห้าใช่ไหม
ยันมาปีห้าเก้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
มีนาห้าเก้าก็แถลงความคืบหน้าครั้งแรกห่างกันไปสี่ปีแล้วนะครับ
หลังจากนั้นมาสิบสองเมษาก็ขอเลื่อนจดหมายเลื่อนอ้างว่าอยู่ต่างประเทศอะไรต่างเนี่ย
คือเรื่องนี้ผมพูดไปหลายรอบ
ให้ฟังให้เห็นว่านายเจนพบสารตัดสินปีกว่าสองปีครึ่งขึ้นสารโดยตลอด
ไม่รอลงอาญากรณีเดียวกันคือไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์
บอสก็ไม่ได้ตรวจฮะพอชนเสร็จแล้วก็อ้างว่าเครียดก็เลยกินเหล้านะครับ
จนป่านนี้ในบอสก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
สังเกตดีดีนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเป็นท่านที่ขับรถขับลานะครับ
หาเช้ากินค่ำทำงาน
เวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย
ดำเนินการรวดเร็วท่านจงต้องตั้งข้อสงสัยกับตัวเอง
เอ๊ะทำไมเพราะผมเป็นคนปกติผมทำงานรวดเร็ว
ทำไมอีกคนนึงดำเนินการช้าช้ายังไง
อย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายไประยะเวลาสี่ห้าปีแล้ว
ยังไม่จบฮะช้าแบบที่คุณนิวว่าก็คือ
เอกสารเนี่ยคนก็อาจจะสงสัยว่าเอกสารอะไรสามสิบสี่หน้า

คือเอกสารสามสิบสี่หน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เมื่อเราเนี่ยขั้นตอนเราเนี่ยเรามีการต่อสู้นะครับ
ว่าเราจะส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
กรณีเดียวกันกับเนรคำนะครับ
เนรคำหนีไปอยู่สหรัฐอเมริกานะครับ
เราต้องการตามตัวเนรคำกลับมาก็มีการส่งต่อไปครับ
ภาษามันก็คนละภาษากันเขาหนีไปสหรัฐอเมริกา

กรณีของในบอสเนี่ยเอาว่าอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลย

ก็คือเมื่อออกไปต่างประเทศไม่รู้อยู่ที่ไหน
ทางนี้ก็ต้องติดต่อ
การติดต่อเนี่ยเขาเรียกว่าก็ติดต่อเพื่อส่งให้ส่งสัญญาอ่า
สนที่สัญญาว่าด้วยผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
ผู้ร้ายข้ามแดนก็คือบุคคลที่กระทำความผิดทางอาญา

กรณีเกิดเนี่ยบอสครับทำความผิดแล้วหลบหนีออกไป
เพื่อทำให้กฎหมายของประเทศนั้นไม่สามารถเอาผิดได้
ก็คือประเทศไทยไม่สามารถเอาผิดได้เพราะหนีไปอยู่ประเทศอื่นนะครับ
ก็เราก็ต้องตาม ตามตัวกลับมาดำเนินคดี
การดำเนินการกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า พูดเอาเพราะว่าต่างกฎหมาย
ถูกไหมครับในประเทศอื่นเขาใช้กฎหมายฉบับหนึ่ง
หรือว่าในบอสเนี่ยไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ต้องส่งตัวให้
ต้องสอบถามไปที่อินเตอร์โปล อินเตอร์โปลก็คือตำรวจสากลล่ะครับ ค่ะตำรวจสากล ค่ะ
ทีนี้การดำเนินการเรื่องนี้ คุณนิวครับท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับ
มันมีการใช้เอกสารภาษาอังกฤษซึ่งจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่สามสิบสี่หน้า
ในกรณีนี้นายอำนาจโชติชัยอธิบดีอายการสำนักงานต่างประเทศ
เร่งรัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ส่งเอกสารประกอบคำร้องขอผู้ร้ายข้ามแดน
กรณีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือนายบอสทายาทเครื่องดื่มชูกำลัง
ผู้ต้องหาขับรถชนดาบตีวิเชียนเสียชีวิตเหตุเกิดปีห้าห้า
คืออายการเนี่ยก็ขอตำรวจ
ตำรวจก็ยังไม่มีคำขอส่งมานะครับ
การประชุมร่วมกันที่ผ่านมาพูดชัดเจนว่าให้ทำคำขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนส่งมา
จะติดขัดขั้นตอนไหนไม่ทราบเป็นเรื่องภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือท่านผู้ชมครับถามว่าคุณนิวครับคดีอย่างนี้

สนใจสิคะคนรวยคนมีเงินแล้วก็คดีรถชนแบบนี้
นี่ขนาดสนใจยังเป็นแบบนี้
เอากันง่ายว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจติดตามมาโดยตลอด
เพราะพฤติกรรมของคนผู้ต้องหาเนี่ย

หลบเลี่ยงเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับเดี๋ยวไปต่างประเทศ
ไม่ใช่ว่าคนไทยสนใจนะครับ
เพราะว่าแม้แต่สื่ออังกฤษก็ยังตามไปที่บ้านที่ประเทศอังกฤษ
ว่าคดีอย่างนี้มีคดีต่อความสนใจ
สะท้อนถึงท้าทายถึงคุณธรรมความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรม
ทำไมเหรออายการกับตำรวจคุยกันไม่ได้เหรอ?
ทำไมจะต้องให้ตำรวจสน ทองหล่อ
แปลเอกสารตกลงว่าตำรวจทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีกองการต่างประเทศไม่มีคนแปลภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษไม่ได้ต้องให้สอนอทองหล่อ
เป็นคนทำแปลซึ่งสอนอทองหล่อ
ถามว่ามีกระบวนการมีคนมีตำรวจ
รู้เรื่องภาษาอังกฤษมานั่งแปล
ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษซึ่งต้องใช้ข้อทางกฎหมาย ค่ะ
เขาทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้ก็ส่งไปให้
เขาก็มีค่าแปรหน้าละพัน

ทางสอนอทองหล่อเขาบอกว่าอุ้ยแล้วจะไปเอาเงินที่ไหน
เอาแล้วถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไมไม่มี
ไม่มีกองการต่างประเทศที่จะแปลภาษาอังกฤษ
สักหน้าหนึ่งก็ทำไม่ได้เลยนะเนี่ย

ตำรวจก็เป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบนะครับ
ส่วนท่านสานิทพลตำรวจโทสานิท
นะครับพบชนก็เปิดเผยว่าในส่วนของเอกสารต่างประเทศ
กองการต่างประเทศดำเนินการได้มีอะไรที่สะดวก
หากไม่พร้อมตนพร้อมจะขับเคลื่อน

คดีนี้เป็นคดีที่ท้าทาย
เพราะว่าสังคมตั้งข้อสงสัย
เป็นคดีที่มี สะเทือนความรู้สึกของประชาชน
เพราะว่าคนกระทำเนี่ยเป็นคนมีสตังค์
ขับรถชนตำรวจก็อยู่ใจกลางเมือง
อยู่ที่สอนอทองหล่อกระทำการเสร็จแล้ว
ขับรถเข้าไปในบ้านไม่รู้เรื่องปิดประตู
จนกระทั่งตำรวจต้องมาตามออกมา
หลังจากนั้นก็มีการช่วยเหลือกัน
ผมถามว่าอย่างนี้เป็นคดีที่ประชาชนสนใจไหม
สนใจแล้วถ้าประชาชนสนใจคุณนิวท่านผู้ชมครับ
เขาต้องรวดเร็วแปดศพอะ
รวดเร็วไหมรวดเร็วห้าวันร้อยยี่สิบชั่วโมงนะ
ยังแปลไม่ได้โยนกันไปโยนกันมา

มันเป็นเรื่องของคนรวยนี่แหละครับ
คนจนเนี่ยป่านนี้เนี่ย ติดคุกออกมาแล้ว เป็นเรื่อง
กระบวนการยุติธรรมที่ผมบอกว่าจะต้องปฏิรูป
ก็นี่ไงล่ะครับมันไม่ใช่ปฏิรูปตำรวจ

นี่แหละครับกระบวนการยุติธรรม
และท้ายสุดเดี๋ยวผมก็ต้องพูดอีกครับ
ว่าสรุปแล้วเนี่ย คนคุยกันไม่ได้หรือครับ

ท่านแถลงวันนี้โคศกสารยุติธรรมแถลง

สรุปว่าแสลงกันไปคนละทางเลยครับ

แต่วันนี้เอาจุดที่ในบอสก่อน

คุณนิวครับก็อย่างที่ผมบอกแหละ
ถ้าจะทำให้ประชาชนเขามั่นใจ
เคลือบแคลงสงสัยกับกระบวนการยุติธรรม
เห็นว่าคนรวยใช้กฎหมายกับคนรวยไม่ได้
ใช้กับคนจนนี่ขนาดสนใจอย่างนี้เนี่ยนะ

เรื่องไม่เดินปล่อยให้เขาหนีไปได้
วันนี้ไม่ได้ไม่พอฮะติดขัดปัญหาเล็กน้อยแปลเอกสาร

ป่านี้ลงสื่อทั่วโลกขำประเทศไทย
ประเทศไทยส่งผู้ร้ายข้ามแดนแปลเอกสารไม่ได้

ดำเนินการห้าปีประชาชนไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ
เนื่องจากเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่คนไทยสนใจทั่วโลกสนใจ
แล้วก็มองอยู่ว่าประเทศไทยทำไมถึงมีปัญหาในการจับคนรวย
เทียบให้ฟังได้ชัดนะในเจนพบโอเคสารลงสองปีครึ่ง
นะครับก็เขาก็ ต่อสู้ตามกระบวนการ ไปรับสารภาพต่อสู้ไป รับ สารภาพอืมค่ะ
ระยะเวลาปีครึ่งรวดเร็วทันใจ

ถ้าทำได้คนรวยอื่นเขาจะได้ทำบ้าง

แปลเขาก็บอกว่าไม่มีเงินจะแปลต้องไปแปลต้องไปจ้างคนหน้าละพัน
แล้วเดี๋ยวยังไม่จบอีกฮะยังไม่จบตรงไหนเดี๋ยวแปลผิด
ก็เสียเวลาไปอีกครึ่งปีเดี๋ยวแปลตรงนั้นไม่ถูก
คือขั้นตอนสำหรับในบอสเนี่ยยุ่งยากไปหมด อืมติดขัดไปหมด
ขัดไปหมดทุกเรื่องแล้วครับเลื่อนทั้งเลื่อนเลื่อนไม่พอ
เดี๋ยวไปต่างประเทศเดี๋ยวกิจธุระนะครับแต่จะย้ายโผล่ไปอยู่ที่ลอนดอน
เดิน ซื้อของช้อปปิ้งอยู่พอฝรั่งเอามาลงก็ฮือฮากันสักพักหนึ่งอืม ค่ะ
ลงนงลงเน็ตอ้าวทุกอย่างเรื่องเงียบไปอีกอีก็มาเลื่อนอีกอา
อายการก็ให้เลื่อนนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาพอผมไปพูดเอาก็โตอย่างนั้น
อย่างนี้เป็นสิทธิงั้นไอ้นี่ไปสภาอีกอ้าวไปเสร็จแล้ว
ไปเอาผลการตรวจของการแพทย์มาอีก ค่ะคือเรียกร้องต่อรองตลอด
คือพูดง่ายง่ายว่าเงินมันใช้ได้ใช่ไหมนี่เป็นปัญหาเพราะ
ผม ถาม คุณนิวครับผม มีสิทธิ์ถามเพราะผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เงินเลย ใช่ไหมค่ะ
ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุทธรรมผมไปขึ้นศาลทุกครั้ง
ผมติดคุกผมก็ติดไม่เห็นว่าผมจะหลบหนีตรงไหน
ผมไม่เคยไปต่อรองผมไม่เคยหลบผมไม่เคยอ้างป่วย
ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทยและปฏิบัติตามกฎหมาย
ไม่ใช่เป็นเพราะผมเป็นสื่อมวลชนที่ผมไปถามไม่ใช่ผมอยากให้ในบอสไปติดคุกไม่ใช่
ถ้าผมอยากให้นายบอสติดคุกผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
ผมอยากให้นายบอสมาต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกับคนไทยทุกคน
คุณนิวครับตาสีตาสาตามีตาแมนทุกคนขึ้นสารหมด ปฏิบัติตามกฎหมายหมด หยุดกฎหมาย
นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการวันนี้ผมมาพูดในรายการผมพูดถึงนายบอสหลายหลายรอบ
ทั้งที่เป็นคดีสะเทือนขวัญไม่ใช่สะเทือนขวัญอย่างเดียวเป็นคดีที่ประชาชนสนใจ
เคลือบแคลงสงสัย เคลือบแคลงสงสัยกับกระบวนการยุติธรรมของไทย
สงสัยที่อายการช่วยหรือเปล่าเนี่ย
ทั้งแรกคุณเห็นไหมอายการก็คึกคัก

ป่านี้ยังแปลเอกสารไม่เสร็จเลย

ถ้าผมหัวเราะได้เนี่ยผมอยากจะหัวเราะเสียดังเลยครับ

แปลผิดแปลผิดย่อหน้าอีก
อ้าวเดี๋ยวคดีจะหมดอายุความเร็วนี้แล้วด้วยนะคะ

สิบปีก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวอีก็หมด
สรุปแล้วเนี่ยคนมีสตางค์มันทำได้คุณดิว
ประเทศไทยนี่ผมก็เพิ่งรู้ว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง
สรุปแล้วมันซื้อได้จริงแล้วมึงเนี่ย
เพราะแม้แต่แปลเนี่ยสามสิบสี่หน้าเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
สอนอทองหล่อจะให้เขาไปแปลเอกสาร
ก็เขาไม่มีหน้าที่แปลเขาเป็นแค่สถานีตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสำนักงานตำรวจ
กองการต่างประเทศอายการการต่างประเทศ

คิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญคิดว่าเรื่องนี้คนในสังคมไม่สนใจ อืม
เมื่อไม่สนใจก็ต้องปล่อยไปอย่างนี้แหละครับ
ก็แปลผิดแปลถูกแปลไปนะครับ
กว่าจะเรียบร้อยกว่าจะอะไรเนี่ยก็พอดีแล้วครับพอดีจบแล้วครับ
ทั้งที่วิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูก
และเป็นวิธีการที่ควรจะพิสูจน์ไปอย่างยิ่งว่าให้สังคมได้เห็นว่า
คนจนคนรวยคนมั่งคนมีใครต่อใครปฏิบัติเหมือนกัน
ตามกฎหมายตามมาตรฐานแต่นี่มันใช่เหรอครับ
มันไม่จบนะครับผมก็จะพูดเรื่องนี้นะครับ
ถ้าทางไทยรัฐให้ผมพูดผมก็จะพูดอยู่เรื่อยแหละครับ
เพราะว่าอะไรเพราะในรายการนี้มันเป็นรายการตีแสกหน้า
ก็ต้องตีกันตรงเอาให้ความจริง
นี้คุณนิวครับไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ผมอยากได้

อยากตั้งข้อสงสัยว่าคนรวยเนี่ยมันทำผิดกฎหมายได้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่ได้รับโทษได้ใช่ไหม
เป็นคำถามที่เราตั้งเอาไว้หลายคนอยากรู้

เดี๋ยวเรื่องของกระบวนการยุติธรรมยังไม่หมด

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

แบบนี้ถ้าใครเป็นจิตอาสา
นักศึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้านภาษา

แม้กระทั่งปริญญาโทปริญญาเอกก็ไม่ได้

สถานทูตเขาต้องรับรองด้วยอืมคือคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ผมชักคิดคิดแล้ว สรุปแล้วผมขับรถญี่ปุ่นผมคงติดคุกไปแล้วล่ะ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเพราะนี่ขับรถเฟอร์ลาลี่นะครับ
พ่อผมนามสกุลใหญ่โตมันถึงไม่ติด
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกแล้วว่าสังคมเขาจับจ้องอยู่
ยิ่งจับจ้องก็ยิ่งทำให้เขาสงสัย
สงสัยขั้นตอนแรกไม่พอว่าเลื่อนมาตั้งห้าปี
คดีไม่คืบปล่อยเขาหนีไปยังไม่พอจนปัจจุบันก็ยังแค่แปลเอกสาร
แค่แปลเอกสารยังแปลไม่ได้สำนักงานตำรวจไม่มีคนแปล
กองการต่างประเทศอายการต่างประเทศไม่มีคนแปลและ
แรกก็ฮึดฮัดฟึดฟัดแถลงข่าวเช้าเย็น
นี่แหละครับคือประเทศไทยนี่แหละครับ
คือกระบวนการยุติธรรมที่สั่นคลอน
นี่คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามและยิ่งตั้ง
ก็ยิ่งทำให้เขาสงสัยสงสัยไปเรื่อยนะครับ
และท้ายสุดความจริงก็เปิดเผยครับเรื่องพวกนี้มันหลบไม่ได้หรอกครับ

ท้ายสุดวันนี้คุณนิว ผมผมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้กับคุณ ค่ะ
เนี่ยผมผมผมหายสงสัยแล้ว ก็ ผมติดคุกมาแล้วไง ผมติดคุกมาแล้ว นะครับคนบางคนยังไม่รู้คนบางคนยังไม่เข้าใจฮะว่าไอ้การไปติดคุกนั่นน่ะมันเป็นการจำกัดเสรีภาพผมยอมต้องปฏิบัติตามผมเชื่อฟังนะครับสงอ้าวอย่างนั้นเลยเห รอคะอ๋อคุณผ่าน กระบวนการ มาแล้ว
ผมก็มีสิทธิ์ที่จะถามมากกว่าคนอื่นเสียด้วยซ้ำ

ยังไม่ไปติดคุกเลยทำผิดไม่ยอมรับแต่ถามว่าผมทำผิดทุกครั้ง
ผมยอมรับทุกครั้งนี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถาม
เช่นเมื่อวานนี้ ผมไปพบกับท่าน แถลงข่าวที่ท่านสิริชัย
นะครับวัฒนโยธินท่านเป็นประธานศาลอุทธรณ์
แล้วท่านไม่ได้เป็นประธานศาลดีกาท่านก็รู้สึกเสียอกเสียใจ
นะครับท่านพูดทีวันนี้โคศกศาลมาพูดอีกที
ทำไมผมกล้าพูดอ้าวทำไมผมไม่พูดไม่ได้
ผมก็กล้าพูดสิครับเพราะนี่มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง
สิ่งที่สำคัญก็คือพูดกันคนละวันพูดกันคนละที
ถ้านั่งกินกาแฟคุยกันซะก็จบนะครับสิ่งที่ท่านสิริชัยพูดเนี่ย
ทำให้เกิดสังคมเกิดความเคลือบแคลงท่านพูดไปว่าท่านไม่ได้
ก็เพราะว่าท่านไป ลง พ่อค้ายาเสพติด ในคดีพ่อค้ายาเสพติดเนี่ย อืม
ท่านลงนะครับลงไปสองสามสำนวนนะครับ
มีการโอนสำนวนซึ่งท่านทำตามระเบียบท่านใช้ดุลพินิจอะไรต่างๆเนี่ย
ท่านก็ชี้แจงของท่านมาวันนี้ท่านโคศกนะครับ
ท่านโฆษกศาล ท่านสืบพงศ์ท่านก็พูดบ้าง ท่านสืบพงศ์
อ่าท่านพูดว่ายังไง ท่านบอกว่าท่านอดีตประธานศาลอุทธรณ์เนี่ย
อาจจะไม่มีคุณสมบัติ อ่าใช่เขาท่านนะพูดฮะ
โศกสารยุติธรรมนายสืบพงศ์ศรีพงกุลโคศกสำนักงานสารยุติธรรม
แถลงข้อเท็จจริงกรณีนายสิริชัยวัฒนโยธินลาออกจากประธานศาลอุทธรณ์
หลังพลาดตำแหน่งศาลประธานศาลดีกาและถูกตั้งกรรมการสอบสวน
เป็นดุลยพินิจของคณะอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมหรืออก.
ตยี่สิบเอ็ดคนและคณะกรรมการข้าราชการตุลาการหรือกตสิบห้าคน
ที่มีเสียงข้างมาก เห็นว่าคุณสมบัติของนายสิริชัยไม่เหมาะส อืม
ในการกลั่นกรองเสนอชื่อเป็นประธานศาลฎีกาพร้อมกันนี้ยืนยันว่าการใช้ดุลพินิจ ของกตอตอกตคืออนุแล้วก็ของกรรมการศาลยุติธรรมแต่ละท่านค่ะ
เพราะตุลาการแต่ละท่านมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ได้รับผลประโยชน์
ทุกอย่างที่พิจารณาเป็นไปตามพยานหลักฐาน
อืมอันนี้โฆษกบอกแบบนี้
พูดคนละทางกันไหม พูดกันคนละทาง
ทางหนึ่งท่านสิริชัยก็บอกว่าท่านไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย
ท่านไปลงคนเนี่ยมีแต่ว่าลงคนแล้วจะถูกกล่าวหาได้ไงมีแต่ว่ายก
ถูกไหมครับอ่าท่านทางโฆษกศาลก็พูด นี่เป็นปัญหาแล้วครับ
ผมคิดว่าทางปตเนี่ยท่านลงตั้งสิบสี่ศูนย์นะคือมากเลยครับ
กตแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นผู้พิพากษา
ซึ่งมีการคัดเลือกกันมาเมื่อมาแล้วเนี่ย
คือไม่เห็นด้วยสักท่านหนึ่งเลย
ท่านถือว่ามีส่วนได้เสียท่านก็ไม่อยู่โหวต นะครับ แต่พูดกันคนละทาง
ถามว่า ท่านสิริชัยเป็นเด็กไหมไม่ใช่นะครับ
เป็นถึงขนาดประธานศาล อุทธรณ์ ดังนั้นการพูดของท่าน
กับการพูดของโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ย เมื่อไปกันคนละทิศคนละทางเนี่ย
ผมคิดว่าสังคมเคลือบแคลงแม้ว่าจะเอาเรื่องนี้
จะไม่มีคนรู้ข้อเท็จจริงเรื่องลึกไม่ใช่เรื่องชาวบ้าน
แต่สังคมต้องสงสัยอีกแล้วครับว่าทำไมไงมันเป็นอย่างนี้ไปได้
ปัญหาอะไรขึ้นกันยังไง ทำไมถึงไปกันคนละทาง
คนหนึ่งพูดว่าอย่างนี้ไม่ยุติธรรมอีกคนนึงก็พูดว่าถูกต้องแล้วที่จะปฏิบัติเนี่ย
แล้วสิบสี่ศูนย์ก็เยอะนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับวงการศาลครับ อืม
ผมเหตุที่ผมพูดก็เพราะว่าผมคิดว่าทางน่าจะพูดได้เยอะด้วยนะ
ผู้ชี้แจงให้สังคมเข้าใจ นะครับเพราะคนหนึ่งเนี่ยคือท่านสิริชัยเนี่ยท่านพูดว่ายังไง
คุณนิวทราบไหมครับ ท่านบอกคุณชุวิตไปฟังเองด้วยไปสัมภาษณ์เอง
จึงไม่ได้เป็นประธานศาลดีกา ท่านพูดอย่างนี้เสียหายนะครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าทางกตเนี่ยเอ๊ะ ท่านต้องชี้แจงแหละครับเพราะว่าการที่
มติพ้องกันว่ามีเหตุผล คือ ใครไม่อยากได้คนดีเป็นประธานศาล อืม
หมูสารก็ต้องมีความยุติธรรมมีความดีแล้วค่ะ
ก็ท่านถ้าท่านสิริชัยบอกว่าท่านเป็นคนดีท่านไม่เคยมีผิด

นั่นแหละสิครับเพราะฉะนั้นก็ต้องชี้แจงแล้วครับ
เพราะว่าท่านสิริชัยท่านพูดไปแล้วอะก็เมื่อวานท่านชี้แจงมาบรรยายพูดไป
วันนี้ผมก็เลยจึงตั้งข้อสงสัยเช่นเดียวกับสังคม
คนอาจจะไม่กล้าพูดแต่ผมก็ต้องพูดแล้วครับเพราะไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่าทางกตอนุกตหรือแม้กระทั่งสารยุติธรรมเนี่ยก็ควรจะมาชี้แจงเลย
เพราะว่าไทยจะไม่อยากได้คนดีต้องอยากได้คนดีอยู่แล้วแต่ที่ท่านไม่ได้ท่านจะดีใจก็เพราะอะไร
ก็ต้องชี้แจงแหละครับเพราะไม่งั้นถือให้ท่านชี้แจงอยู่คนเดียวก็จะเกิดความความไม่เข้าใจ
สังคมก็อาจจะตั้งคำถามนะครับเอ๊ะเพราะว่าท่านพูดออกมาเนี่ยท่านบอกว่าท่านลงมติไปเนี่ย
ลงโทษพวกค้ายาเนี่ยเออแล้วทำให้ท่านไม่ได้เป็นเนี่ย ก็นั่น ประเด็นนี้หรือเปล่า
สิครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยทั้งกตนุกตท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็น
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีย่อมมีการพิจารณาโหวตดีแล้ว และท่านทั้งหมดเนี่ยก็โหวตไป
ที่ไม่เห็นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแต่อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือท่านสิริชัยเนี่ยก็ลาออก
อา เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะยังไงคนดูแล้วก็เราเป็นคนดูฮะเราไม่รู้ หรอกครับวงในเป็นยังไง ค่ะ อื
แต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีความขัดแย้งกันไหม มีอะไรเกิดขึ้นภายในที่เราไม่รู้หรือเปล่า
ความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งคำถามถึงกระบวนการนะครับของของของข้อสงสัยซึ่งเขาเอามาพูดกันคนละที
อืม ค่ะ ค่ะ ท่านโฆษกก็มาพูดวันนี้ท่านสิริ ชัยก็พูดเมื่อวาน นะครับส่วนเรื่องลึกในในจริงๆเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกครับนะครับแต่รู้แล้วนะว่าขัดแย้งกันนะครับอืม
ค่ะแต่จะจบยังไงต่อจะสรุปแบบไหนจะเลือก
ว่าเขาเขาลาออกไปนี่ฮะ นะครับแต่ สิ่งที่ พูด เนี่ย สิ่งที่ท่านสิริชัยพูดเนี่ย มันอาจจะก่อให้ผลกระทบต่อ เออว่าทำไมเขาไปเลือก ค่ะ มันจะยังไงต่อ ไป หลังจาก นี้ อืม
ทางนั้นก็ต้องอยากจะเลือกคนดีคนที่มีความสามารถคนที่มีคุณธรรมอยู่แล้วนะครับ
ปัญหาต่างเหล่านี้ผมก็ทิ้งไว้นะครับเพราะว่า ทั้งอายการ นะครับผมก็ได้พูดไปแล้ว
ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเหมาะหรือครับอายการที่ไปกินลาบแล้วไปนั่งไอ้ยังไงเว้ยเว้ย

ก็ถามหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องความเหมาะสม

เคครับที่ชื่นชมก็ต้องชื่นชมกันแปดศพเจ็บกันรวดเร็ว
แต่อันนั้นเป็นสิ่งที่เขากระทำความผิดแปดศพมันเกินไป
วัน๑๒๐ชั่วโมงคนเขาชื่นชมพบตร.
แต่อันนี้เป็นกระบวนการที่สงสัยนายบอสอยู่วิทยาเนี่ย
เขาสงสัยสงสัยว่าทำไมในบอสถึงหนีได้
ในบอสถึงมีอะไรและยิ่งสงสัยมันยิ่งเป็นจริง
เพราะว่าแม้แต่แปลเอกสารสามสิบสี่หน้า
แค่แปลเอกสารยังเป็นเรื่องเลยเรื่องเล็กขี้ปะติ๋วเนี่ย ค่ะ
ถ้านิวถ้าฝรั่งรู้เนี่ยมันลงไปลงข่าวเนี่ย
ทั่วโลกก็คงจะหัวเราะประเทศไทยอีกแล้ว

แน่นอนฮะที่เราทำได้คือเนรคำ ค่ะ

ทุ่มเดี๋ยวต้องไปรอดู

ไอ้เนรคำมาขอโทษนะผมเรียกไอ้เนรคำเลย
ไอ้ได้คำมาจริงต้องให้มันแถลง